เรื่องร้อนของฟุตบอลไทยจริงก็เริ่มต้นแต่ในช่วงเย็นเมื่อวานแล้ว
แต่เราก็ยังไม่ได้รู้สึกตื่นตัว
เดี๋ยวเรามาพูดถึงข่าวนี้กันหน่อยดีกว่าก็คุยในลักษณะของเรื่องการเล่าให้ฟังแล้วกัน
เพราะว่าความชัดเจนเนี่ยมันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต
แต่ว่า มูลข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ต้องให้เครดิตพี่บีบาปะกงนะครับซึ่งก็เป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
ก็ได้ความมานะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยมีการติดต่อกันจริงตอนแรกเนี่ยติดต่อผ่านมาจากทางฝั่งเอเย่นของเวียดนาม
สโมสรของดั่งวันเริงเนี่ยประตูที่เล่นอยู่กับเมืองทองเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับทางคุรวิเอง
หรือว่าผู้บริหารทีมเนี่ยก็กลัวว่าจะเป็นเหมือนพวกเอเย่นอุปโลกอะ เหมือนกับว่าหลอกหลอกมาขายแล้วก็มามาแบ่งกินส่วนเปล่าหรือเปล่าอืมครับ
ก็เลยไม่สนใจ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็มีคนไทยก็คือพ่อของคุณสงกรานต์เตชะนรงค์เนี่ย มีคนสอบถามมาอันนี้น่าจะเป็นมูลความจริงละ อืมครับ อืม
ข่าวที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยเขาก็บอกว่าสนใจจะซื้อสโมสรสีแดง คือคือในไทยลีกก็มีอยู่ไม่กี่ทีม
ใช่ครับ แล้วก็ต้องมองไปที่สโมสรที่อาจที่มีชื่อมีมูลค่าทางการตลาด ซึ่งถึงแม้ฤดูกาลนี้เมืองทองอาจจะฟอร์มไม่ค่อยดี
หลุดจากโซน ตกชั้นมาแต่ว่าด้วยภาษีทีมที่อยู่ในกรุงเทพประวัติศาสตร์เก่าๆนะฮะจุดขายการตลาดเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างจะสูง
ธุรกิจกับกลุ่มของชีคมันซูด้วยก็เลยมีความเป็นไปได้นะครับ
แล้วก็มีการติดต่อกันเรียบร้อยแล้วด้วยแต่ตรงนี้เนี่ย
ล่าสุดนะครับเท่าที่มีการพูดคุยกันมาเนี่ย
ของเมืองทองเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สปอนเซอร์อย่างเดียว
แต่เหมือนกับเป็นหุ้นใหญ่ของสโมสรที่ถือประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ในฤดูการต่อไปจึงเป็นที่มาของการ เจรจา

ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าจะเป็นการเข้ามาร่วมถือหุ้น
หรือว่าซื้อกิจการแบบเหมารวมทั้งหมดนะครับ
พูดถึงซิตี้หลายคนคงจะทราบแล้ว
ว่าบริหารโดย City Football Group นะครับ
ก็มีสโมสรที่กลุ่มนี้เป็นเจ้าของหลายๆทีม
อย่างที่ออสเตรเลียก็คือเมลเบิร์นซิตี้

โยโกฮามาเอฟมารินอสทีมของธีรทรปัจจุบัน
นี่ก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ ซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปเป็นเจ้าของ
นะครับ ซื้อกิจการในปี สองพันสิบสี่ ก็คือมีหุ้นใหญ่อยู่ครับ
นะครับในอเมริกาก็มีนิวยอร์กซิตี้นะครับ
ในอุรุกวัยก็มีนะครับแอเลติโกทอเค
รวมทั้งในหลีกสเปนก็คือกิโลน่านะครับ
มีหุ้นแล้วก็เข้าไปควบรวมในปี สองพันสิบ
มันก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับความเชื่อมโยง
ในอดีตที่ผ่านมานะครับสำหรับบรรดาทีม
ที่มีเจ้าของแมนซิตี้เป็นเจ้าของนะครับ
อย่างเช่นดาบิดบิยาอดีตกองหน้าทีมชาติสเปน
ซึ่งเคยเล่นในนิวยอร์กซิตี้ระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด นะครับ
ก็เคยโยกมาเล่นให้กับเมลเบิร์นซิตี้ในเอลิกออสเตรเลีย
ด้วยสัญญายืมตัวปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า นะครับ
รวมถึงแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือใหม่ของเชลซี
เมื่อครั้งที่หมดสัญญากับเชลซีสมัยเป็นนักเตะปี สองพันสิบสี่ นะครับ
เดือนสิงหาคมเขาเซ็นไปร่วมทีมนิวยอร์กซิตี้
แต่ว่าก่อนจะเปิดฤดูกาลซิตี้ก็ได้ทำสัญญาระยะสั้น

ก่อนจะขยายสัญญาจนจบซีซั่นปี สองพันสิบ

อันนี้ก็คือเรื่องที่คุณไกรสอนเล่าให้ฟัง
เพื่อจะเชื่อมโยงว่าที่มาที่ไปของนักเตะพวกนี้เนี่ย
สุดท้ายแล้วก็เดินทางไปมา
นะครับเดี๋ยวรอความชัดเจนดีกว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
หรือว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยเห็นมีข่าวเหมือนกัน
เขาอาจจะส่งตัวแทนมาพูดคุยแบบลับ
โดยที่ไม่ต้องการให้เป็นข่าวถ้าเกิดว่าดีลนี้สามารถเดินต่อได้
ก็คงจะมีการแถลงข่าวใหญ่ต่อไปครับ
มันก็จะมีกิจกรรมเชื่อมโยงกันนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักเตะ

ยกระดับทีมในไทยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของฟุตบอลไทยเย็นนี้นะครับ
มีไทยลีกเตะสี่คู่นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสุโขทัยเจอกับเชียงใหม่นะครับ
สิบแปดนาฬิกา พี ที ที ระยองเจอกับ พี ที ประจวบ สิบเก้านาฬิกาชนะฮอนบิลเจอกับตราด เอฟ ซี นะครับ
คู่สุดท้ายของวันนี้ราชบุรีเจอกับการท่าเรือ ยี่สิบ นาฬิกา
โปรแกรมของเมืองทองจะเจอกับทรูแบงคอกยูเนเต็ดวันพรุ่งนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่ม
ส่วนฟุตซอลไทยลีกนะครับมีเตะกันสามคู่นะครับ
นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็ลงสนามไปแล้ว
คู่ระหว่างกรมทางหลวงเจอกับมภาคและ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สองคู่นะครับ
สิงห์สมุทรสาครเจอกับมเกษมบัณฑิตและการท่าเรือเจอกับศรีสะเกษฟุตซอลคลับนะครับ